แต่ในระหว่างนี้เราไปดูคุณที่คุณนายแป้งออนจิรากันสักนิดหนึ่ง

ที่เขาบอกเป็นม่ายที่แซ่บที่สุด

แต่ล่าสุดนักแสดงสาวผิวขาวโอโม่

ขาวจริงขาวจั๊วเลยอะ
ก็จะมีเกรทการก้าว แป้งออนจิรา คุณแป้ง

อีกคนนึงใครนะช่องสามค่ะ

เดียน่าเหรอ เดียน่าขาวมาก ใช่น้องเดียน่า

ซึ่งแป้งออนจิลาเนี่ยก็หลังจากที่เลิกลาอย่าร้าง
กับสามีผู้กองต้อมมาพักใหญ่
เวลานี้อดีตสามีเนี่ยก็ไปมีคนรักใหม่แล้ว
ใช่ไหมหาเจอไหม เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นคลิปเลยใช่ไหมพี่
ซึ่งคุณแป้งก็ยินดียินดีเขาเป็นจบกันแบบเป็นเพื่อนกันนะ

คือผู้กองต้อมเนี่ยก็คือเป็นลูกชายของคุณชัดกุลดิหลก
ค่ะ นะฮะ แล้วก็จบกันแบบว่าไม่มีขุ่นเคืองกัน
เพราะจบกันด้วยดีนะแล้วก็ไม่ได้มีการคบซ้อน

จุดนี้นะฮะเรื่องของอดีตสามีคงไม่น่าสนใจ
กับเรื่องราวความรักครั้งใหม่ของเจ้าตัวหรอก
เวลานี้ยังโสดสนิทแต่ไม่ทิ้งตำแหน่งแม่ไม้แม่ไม้สายแซ่บ
ช่วงเวลาผ่านไปก็มีข่าวกิ๊กกักกับหนุ่มเยอะแยะไปหมด

แต่นางก็ปฏิเสธมาตลอดว่าไม่ใช่เป็นเพื่อน
สุดเหมือนจะมีเรื่องราวน่าสนใจ
เมื่อสังเกตที่นิ้วนางข้างซ้ายของนาง

มันมีแหวนเพชรเม็ดเป้งประดับอยู่

เขาไอ้นี่หรือเปล่าเขาใส่เป็นถือเคล็ดอะไรเปล่า

ก็น่าจะถ่ายโทรศัพท์นะ
ใช่เหรอ เออเขาบอก Oppo Oppo ถ่ายรูปสวยๆเหรอ

บางทีปรับรูปหน้าให้เราเรียบร้อยแล้วอะพี่

แล้วก็รูปปุ๊บข้างหลังเบอร์ปุ๊บไปเลยเหลือแต่หน้าคุณอย่างนี้

กัญชัยกำเนิดพลอยมาเลยเนาะต่อหน้านี่โอ้ยอย่างงู้นต่อหน้าถ้าไปคิดถึงเขารับหลังเบะ ปาก นี่ นี่เขียนมาว่าอย่างนี้ คุณมดดำชอบกินงู
ปีเนี่ยเธออีกสองเอาจบหรือยังเนี่ย เอาเอาจบแล้วเหรอ ยังไม่จบ แล้วยังไงใส่แหวนแล้วไปถามเขาหรือเปล่า
ซื้อเองแบบฟินเก๋ก็ลอง
มายังที่มุกดาหาร เป็นยังไงเป็นยังไงอะคุณเล่า ก็ใช่ไง อะ คุณเปิดรูปหน่อยอะ หาแล้วเจอแล้วใช่ อันนี้ไง เออเขา เขียนจริงๆว่าสูงมาสามงวดติดกันแล้วเรียงเลขให้ดูเลยตั้งแต่งวดวันที่ สิบหกเดือน นู้นอะ นี่อะ

แปดสี่ งวดที่สามห้าศูนย์ แล้วงวดที่สี่เนี่ยกำลังจะรอจะไปออกเก้าสิบ

คุณดูเขาบอกว่างวดงวดที่หนึ่งเนี่ย
ที่บอกว่า ก็ออกจริง มุกดาหารสามสิบสาม
งวดที่สองแปดสี่งวดที่สามห้าศูนย์
ก็ถูกมาหมดเลย คือออกเป็นเลขท้ายสองตัวหมดเลยถูกป่ะคะ
รองวดที่สี่อยู่ เลขอะไรคะแองจี้
บัวรอยอย่าใช้คำว่ากำลังจะใช้คำว่าบนล่างนะฮะ
บอลอเนี่ยบอลอต้องเป็นบัวลอยเท่านั้นบนล่างไม่ดีไม่ถูกต้องนะครับ